เกิดขึ้นที่นครพนมนะคะผู้ชายอายุหกสิบแปดปี

แต่ว่าสุดท้ายตกลงไปในปล่อง

ที่ตัวเองจะไปเตรียมขายนั่นแหละนะคะ

เพราะรู้ว่าสามีตัวเอง

แล้วก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความเมา

ในการเผาถ่านขายเนี่ยนะคะ

ในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม

พบศพค่ะศพของนายประยงโยยติ

ในปล่องไฟเผาถ่านนี่แหละความลึกประมาณ

ไหม้เกรียมบริเวณแผ่นหลัง
ไหม้ทั้งหมดเลยนะคะคาดว่าจะเสียชีวิต
จุดนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง

เล่าว่าสามีมีอาชีพเผาถ่านขาย

ขุดหลุมลงไปเอาดินมาปั้นเป็นลักษณะของเตา แล้วก็จะมีปล่องไฟด้านบน แล้วก็จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่เอาฟืนสอดเข้าไปนะคะ ก่อนเกิดเหตุภรรยาคาดว่า

ดูแลเตาเผาถ่านแล้วก็จะเอา

พลัดตกลงไปในปล่องไฟเพราะ

ไม่น่าจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะจนถูกไฟไหม้

แต่ว่าอย่างไรก็ตามจะส่งศพไป
ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

บำเพ็ญกุศลทางศาสนา